ไม่น่าเชื่อว่าระบาดเร็วมากเข้ามาเร็วมาก
ยังมีคนไทยที่อยู่จุดอื่นอีกก็พยายามที่จะร้องขอว่าให้เข้ามาเถอะ ตอนนี้เราประสานกับทางการเมียนมาแล้วนะครับปกติเนี่ยคนที่เข้าไปเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยจะต้องติดต้องจำคุกสามเดือน แต่ตอนนี้ทางการเมียนมาก็อารุ่มอร่วยแล้วว่าให้ เอ่อเสียแค่ค่าปรับแล้วก็ส่งกลับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันคงต้องคุยกันจริงจังมากขึ้นนะคะเพราะว่าวันนี้อาจจะต้องกลับไปดูการแถลงข่าวในแต่ละวันของสบคแล้วนะคะสำหรับตัวเลขที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้ณวันนี้นะคะตัวเลขแถลงสิบเอ็ดธันวาคมคือสี่สิบเก้ารายแล้วก็ถ้าแยกย่อยลงมาเป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ยยังอยู่ที่สองรายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็การกระจุกตัวเนี่ยจะกระตุกตัวอยู่ที่
โดยเฉพาะที่เชียงราย แต่ว่าตัวเลขนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจในขณะเดียวกันอย่าเพิ่ง วางใจ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้จะเห็นได้ว่ามีหลายต่อหลายความเห็นออกมา แล้วก็หลายข้อมูล เกิดขึ้นทุกวันนะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศ ทีนี้พอดูกราฟดิฉันดูกราฟไม่เก่งเท่าแขกรับเชิญ อาจารย์ดูให้แล้วอาจารย์ออกมาเตือนแล้วออก
ความให้ด้วยว่าสิ่งที่ต้องระวังหลังจากนี้ก็คือว่ากราฟที่เห็นทั่วโลกไม่ได้แปลว่าเราจะเบาใจได้สองสายพันธุ์ตอนนี้โดยเฉพาะที่มาจากเมียนมานี่นะคะต้องระวังมากขึ้นเพราะระบาดเร็วกว่าเดิม
ในส่วนของการค้นพบในแต่ละจังหวัดเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าตกลงหลังจากนี้เราต้องเข้มงวดมากขึ้นกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาหรือว่าถ้าทำแบบนี้ไปก็ยังถือว่าควบคุมได้
วันนี้เราจะคุยกันกับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาสวัสดีค่ะอาจารย์

เรียนถามคำถามอาจารย์แรกก่อนเข้ารายการเลยเอายังคะรอบสองจะได้ตกใจ
แต่ว่าเราเว้นช่วงมานานมากค่ะสำหรับประเทศไทยที่เราจะแบบตื่นเต้นหรือว่ารู้สึกแบบเฮ้ยมันจะไหวไหมจะไหวไหม
คืออาจารย์เอาอย่างนี้นะคะรอบสองเวลาจะบอกว่าเนี่ยเข้ารอบสองแล้วนะสำหรับประเทศไทยเราดูตรงไหนคะ
ยืนยันอันดับแรกก่อนตอนนี้เรายังไม่เรียกว่าเข้ารอบสองเพราะยังไม่ได้เป็นการระบาดภายใน
คือหมายความว่าอย่างนี้ถ้าเราได้รับตัวเลขของเราเพิ่มขึ้นจากคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามา
แล้วทุกคนเข้าสู่ระบบควบคุมคอเลนทีนทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่กระจายมาข้างนอก
อย่างนี้ไม่เกี่ยวต่อให้ตัวเลขมันขึ้นเป็นร้อยรายก็ไม่ใช่เพราะอยู่ควบคุมได้หมด
แต่ที่เราห่วงคือคนที่หลุดไปจากระบบแล้วมาติดต่อและจำนวนการติดเชื้อของเราที่เยอะขึ้น
แต่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในที่กักกันเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำเช่นได้มาจากไหนได้มายังไง
อันนี้ต้องระวังแล้วเพราะกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่แพร่กระจายเชื้อเพราะจะหลุดไปจากระบบการควบคุม
ได้ ยังไม่หลุดผมเข้าใจว่ายังไม่หลุดตัวเลขที่ปรากฏมาตอนนี้คือยังไม่หลุด
แต่ถ้าจะรู้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะรู้
สัญญาณที่อย่างประชาชนอย่างอย่างเราเราฟังข่าวแล้วจะ
อันนี้เริ่มแล้วคุณหลวมกว่านี้ไม่ได้แล้วเนี่ยคืออะไรคะ
เอาที่ง่ายเลยถ้าเมื่อไหร่มีการประกาศว่า
วันนี้มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเท่านี้ขอให้ดูรายละเอียด
ดูแต่จำนวนอย่างเดียวเช่นถ้าสมมุติว่าวันนี้มีห้าสิบคน
ปรากฏว่าทั้งห้าสิบคนนี้มาจากต่างประเทศที่เข้ามาแล้วอยู่ในสถานกักกันหมด
อันนี้ไม่มีประเด็น อันนี้ไม่มีประเด็น
ถ้าระบบไม่หลุดไม่มีเส้นสายปล่อยให้คนเหล่านี้ออกจากระบบกักกันนะ
อันนี้จะไม่มีประเด็นแต่ถ้าบอกวันนี้มีห้าสิบคน
ปรากฏว่ายี่สิบคนกลับมาจากต่างประเทศ
คนที่เหลือเนี่ยเป็นคนที่ไปตรวจเจอในพื้นที่ไม่ได้มาจากต่างประเทศ
เพิ่มไปตรวจเจอเช่นเขามีอาการไปโรงพยาบาล
พอโรงพยาบาลไปตรวจเจอพอมีไข้สมมุติมีไข้หรือเป็นปอดอักเสบ
ไปตรวจเจอแล้วไปเจอว่าเป็นโควิดทั้งทั้งที่ไม่รู้มาก่อนเลย
แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอกับคนอื่นแล้วเริ่มตรวจเจอว่า
คนเหล่านี้ไม่ได้กลับจากต่างประเทศและตัวเลขมันขึ้น
เช่นวันนี้ห้าสิบเป็นสามสิบที่ภายใน
พอวันพรุ่งนี้กลายเป็นแปดสิบปรากฏว่าเป็นอีกสี่สิบที่เป็นจากภายใน
ตัวเลขเริ่มขึ้นแบบนี้อันนี้ต้องระวังแล้ว
แสดงว่ามันเป็นการระบาดกันภายในแล้วยังตาม
มันจะไม่ขึ้นแบบก้าวกระโดดแต่ถ้าตัวเลขมันเครื่องก้าวกระโดด
เช่นสิบ สามสิบ ร้อยหนึ่งแล้วเริ่มจะไป

อาจารย์คะอย่างนี้เวลาดูสบคมีการแถลงแล้วพอบอกตัวเลขรวมเสร็จแล้ว
มีการแบ่งว่าลักษณะการเข้ามาในประเทศเป็นแบบไหนนะคะ

อันนี้ตัวนี้คือตัวสำคัญในการที่เป็นสัญญาณบอกใช่ไหมคะ แต่ ถูกครับ
แต่ถ้าเป็นการติดเชื้อภายในที่หาได้ว่าที่ติดเชื้อภายในมาจากใครบ้าง
จากใครบ้างมาจากใครบ้างแล้วไปใครบ้าง

ถ้าตราบใดรู้ว่าสองแล้วรู้ว่าสองคือใคร

ขณะเดียวกันสองคนนี้มีการสืบสวนไปไปคุยกับใคร
แล้วก็ไปตรวจรอบถ้าไปตรวจรอบแล้วกลายเป็นลบหมด
ก็แสดงว่ามีการติดเชื้อภายในแค่สอง

อาทิตย์หนึ่งก็มีตัวเลขแค่สองเนี่ยไม่มีแบบนี้แสดงว่า

คนที่สองคนนี้ไปคุยด้วยไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยอยู่แค่อย่างนี้ถือว่าไม่เข้ารอบสอง
แต่ว่าสองคนนี้ตรงไปตรงมาสักสองอาทิตย์
ถ้าเขาภูมิต้านทานปกติในตัวเขาควรจะสร้างภูมิมาควบคุมเองได้แล้ว
ค่ะเอางี้ค่ะเรียนถามแบบตรงไปตรงมาคือ
อาจารย์ประสิทธิ์พูดแต่ละทีก็เป็นข่าวนะคะ
รอบนี้ที่ออกมาคืออาจารย์ห่วงอะไรที่สุด
ถึงออกมาเตือนรอบนี้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ย้ำอยู่หลายเรื่องคะ
ที่ผมห่วงรอบนี้ที่ห่วงมากเพราะรอบนี้เนี่ย
เรามีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียนมา
แล้วเราเห็นผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เมียนมาไปแล้ว
ว่าภายในระยะเพียงแค่ประมาณสองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ตัวเลขมันขึ้นเร็วและภายในเพียงแค่สามเดือน
จากตัวเลข สี่ร้อยเก้า ราย กลายเป็น หนึ่งแสนสี่พัน กว่าราย
เพิ่มขึ้นเกือบสองร้อยห้าสิบเท่าในเวลาเพียงแค่สามเดือนกว่า
แต่นี้ย้อนกลับมาว่าที่ยักษ์ไข่มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมตอนนี้ผมบอกว่าเราคล้าย
เราเชื่อกันว่าที่ยักษ์ไข่เกิดเนี่ยได้มาจากอินเดียบังคลาเทศ
เพราะมันวิ่งมาตามนี้อินเดียบังคลาเทศติดเชื้อเยอะ
ยะไข่ก็เป็นเมืองที่ต้องบอกว่ายากจนที่สุดแห่งหนึ่งของเมียนมา

สองคนแรกที่เริ่มมีรายงานวันที่สิบหกสิงหาคม
แต่กระบวนการควบคุมตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการควบคุมการเข้าออกเมือง
มีข้อมูลที่ได้ว่าจากสิบ วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคม
มีคนประมาณ ห้าพัน คนเดินทางจากยักษ์ไข่เข้ามาที่ย่างกุ้ง
ยังไม่นับคนที่จากยักษ์ไข่ไปจังหวัดอื่น
แต่พอเข้ามาถึงที่ย่างกุ้ง ห้าพัน คนเนี่ยพอละไข่ยะไข่ พบว่าเจอ
เขามีการไปตามห้าพันคนนี้เพื่อที่จะสืบสวนแล้วเจอใครบ้าง

แสดงอีกเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนไปไหนไปคุยกับใครตามตัวไม่ได้
อันนี้แหละที่เป็นผมเชื่อว่าเป็นเหตุผลใหญ่ที่สำคัญ
ทำให้เกิดการกระจายออกไปโดยที่ควบคุมไม่ได้

อันนี้ที่ผมห่วงตอนนี้คือท่าขี้เหล็ก

ท่าขี้เหล็กอยู่ในพื้นที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นคลัสเตอร์ของ infection ละ

และคนที่ท่าขี้เหล็กก็ต้องบอกว่ากลับเข้าประเทศไทย
จำนวนนึงที่กลับเข้ามาถูกต้องไม่มีประเด็น

ถูกตรวจถ้าเจอก็จะถูกกักตัวแน่นอน
แต่ที่สำคัญคือคนจำนวนนึงไม่เข้ามาตามระบบ
หนีเข้ามา แล้วก็อาจจะมีใครบางคนช่วยก็แล้วแต่
แต่พอเข้ามาปุ๊บเนื่องจากไม่มาตามระบบก็ไม่ตรวจ
ผมต้องเราต้องเข้าใจระบบของประเทศไทยอย่างนี้นะครับว่า
เมื่อไปตรวจไม่ตรวจที่โรงพยาบาลใดก็แล้วแต่
ถ้าเจอก็จะต้องรายงานไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ชื่อคนนั้นตอนนี้คนจำนวนหนึ่งก็กลัวชื่อจะปรากฏ
บางคนอาจจะไปไม่ยับกายให้ที่บ้านรู้ว่าไปมาเหล่านี้เป็นต้น
ฉะนั้นพอไม่แสดงตัวและกลับเข้ามาเพราะตัวเองไม่มีอาการ
พอกลับเข้ามาอันนี้น่ากลัว พอน่ากลัวกลับเข้ามากลับไปบ้าน
อยู่กับครอบครัวครอบครัวได้แล้ว แล้วครอบครัวถ้าได้ก็ไปทำงาน
ลูกก็ไปเรียนหนังสือก็แคปเดียวมันจะกระจายไปเร็วอันนี้ที่ผมห่วง
แล้วมันมีหลักฐานอันหนึ่งคือว่าไม่กี่วันหลังจากที่เริ่มประกาศเรื่องที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเก้าจังหวัดในประเทศไทยเจอเชื้อ
แปลว่าอะไรแปลว่ามันเกิดขึ้นคล้ายยักษ์ไข่ไง
มันไม่ได้มาล้างกุ้งอย่างเดียวมันไปหลายหลายพื้นที่
และแต่ละแห่งก็ทำหน้าที่ของมันเองคือกระจายออกไป
งั้นถ้าคนไม่ไม่ไปตรวจผมถึงขออย่างนี้ว่า
คนที่กลับจากยักษ์ไข่นะ คนโทษทีคนที่กลับจากท่าขี้เหล็กนะ
ไม่ว่าจะไปอะไรก็แล้วไม่สนใจแต่เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยอย่า
ผมยังแนะนำเลยเปิดเผยตัวเองเพื่อไปตรวจ
เพื่อป้องกันครอบครัวตัวเองเพื่อนฝูงสังคม
แล้วก็คงไม่มีใครมานั่งเบลมเราตอนนั้นทุกคนก็จะช่วยกัน
อาจจะชื่นชมด้วยซ้ำที่ท่านมาแสดงตนแล้วก็ตรวจเจอครับ
ซึ่งซึ่งสบคก็พยายามจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
คือว่าให้แสดงตัวไม่เป็นไร แสดงตัวก่อนจะได้รู้ว่า
เราป่วยไม่ป่วยช่วยกันดูก่อนตอนนี้นะคะ
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ได้ดู
ข้อมูลที่อาจารย์ประสิทธิ์ได้เตรียมมาค่ะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่จะให้เห็นของทั่วโลก
แล้วจะเข้าใจว่าทำไมรอบนี้อาจารย์ประสิทธิ์ออกมาเตือนอีก
ค่อนข้างละเอียดนะคะอาจารย์เริ่มเริ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเรียงจากจากข้อมูลที่อาจารย์เตรียมมาได้เลยค่ะ
ผมอยากให้ดูข้อมูลของโลกใบนี้ก่อนนะครับ คือเวลาเราพูดถึงการระบาดของโรคแบบนี้
เราต้องเราจะดูประเทศไทยเราแยกจากประเทศอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์รอบตัวเราจะมีผลกับเราครับ
อันนี้เป็นสไลด์ที่ผมต้องการให้เห็นจริงสไลด์เนี่ยถึงวันข้อมูลถึงวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
แต่วันที่สิบนี่ตัวเลขไปหมดแล้วนะครับตอนนั้นยังมีเพียงแค่หกสิบหกล้านตอนนี้เจ็ดสิบล้านแล้ว
จะเห็นตัวเลขที่เป็นลูกศรเนี่ยทุกสามวันจะมีคนติดเชื้อใหม่สองล้านคน ทุกสามวัน
ตอนนี้ เมื่อเช้าทำลายสถิติ เพราะภายในวันเดียวทะลุหนึ่งล้านคน งั้นตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว ค่ะ
สไลด์ถัดไปเลยครับ กราฟที่อยู่ขวามือเป็นกราฟที่ให้เห็นนะครับ กราฟที่อยู่ขวามือจะอันนี้คืออัตราการเสียชีวิต
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าคนติดเชื้อเยอะขึ้นแต่การเสียชีวิตก็เยอะขึ้นไปตามส่วน
จะเห็นว่ากราฟที่ที่ชี้ให้เห็นนะครับว่ามันขึ้นใหม่ตอนหลังเนี่ย ทุกวันทุกวันตอนนี้เรามีคนหมื่นกว่าคนเสียชีวิต
หมื่นกว่าคนเสียชีวิตทุกวันทุกวัน แล้วก็มีแนวโน้มว่าไวรัส ข้อมูลที่เรามีในเวลานี้เราอธิบายได้ที่มันติดกระจายเยอะ
สายพันธุ์นี้มันจะติดเชื้อง่ายระบาดได้ง่ายกระจายได้ง่าย
ก็อธิบายตรงนั้นแต่ขณะเดียวกันการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเยอะตอนนี้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งขออนุญาตเลยในอเมริกา
วันที่ผ่านมาเสียชีวิตวันละ สามพัน กว่าคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ประเทศใดเมื่อมีคนติดเชื้อเยอะ คนเหล่านี้จะทะลักเข้าไปที่โรงพยาบาล
แต่เมื่อไหร่เกินศักยภาพของโรงพยาบาล
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือไม่มีเตียงให้อยู่
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์เหล่านี้มันซ้ำกับที่อิตาลีเมื่อหลายเดือนก่อนนะ
ในอเมริกาตอนนี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้จริงว่า ห้องผู้ป่วยหนักไม่พอละ
โรงพยาบาลก็ไม่พอเพราะฉะนั้นคนบางคนที่ติดเชื้อจะมาโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็บอกให้กลับไปเก็บตัวที่บ้าน แต่นี่กลับไปที่บ้านโดยโดยลักษณะโอกาสที่ป้องกันตัวเองก็จะไม่ได้ดีนัก
สุดท้ายก็จะกลับไปเกิดการระบาดมันก็กลายเป็นวัฒนาจักรคือจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ทะลักมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่ได้สิ่งที่แรกมาคือเสียชีวิต
สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะเจอตัวเลขที่เสียชีวิตนี่มาเร็วกว่ากำหนด
มีการคาดการณ์ตอนประมาณการพฤศจิกายนว่าประมาณมกราคม
อเมริกาจะเสียชีวิตประมาณ สองพัน คนทุกวันทุกวัน
นี่นี่ธันวากลางธันวาเองตอนนี้ สามพัน กว่าคนแล้ว มันไปเร็วกว่าที่คิด
ส่งสัญญาณเตือนนะว่าปีนี้ขอเลยว่าอย่าเพิ่งไปกลับไปเที่ยวกันเยอะ
ขอให้อยู่บ้านกันเถอะช่วยกับเพราะว่ามันเอากันไม่อยู่แต่ปรากฏไม่เชื่อ
จำนวนคนที่ลดลงจากการท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้วไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
คือยังไปกันเยอะมากพอไปกันเยอะก็กระจายกันไปหมด
แล้วต้องเข้าใจคนตะวันตกเวลาสนุกสนานเขาก็สนุกสนานกันแบบไม่แคร์ไม่สนใจ
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อาจารย์เห็นสอง สอง สองกราฟเนี่ยนะคะสองตัวที่อาจารย์ได้เห็นเนี่ยคือว่า
เห็นเลยว่ามันชันขึ้น มันกำลังขึ้นแล้วเร็วกว่าที่คาดการณ์ด้วยถูกครับ

เดี๋ยวเราเคาะไปทีละอันนะคะอาจารย์สั่งหยุดได้ทีละอันเลยนะคะอาจารย์อยากให้ดูของประเทศไหน
ผมต้องการให้ดูคือประเทศที่เราบอกว่าพัฒนาแล้วอย่างนี้อันนี้เป็นเหตุผลที่สหราชอาณาจักรเห็นว่ารอบแรกเตี้ยนิดเดียว
นี่คือรอบสอง อย่างนี้ฮะเห็นกราฟตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นรอบสองนี่เป็นการติดเชื้อภายในประเทศแล้ว อย่างนี้เรียกรอบสองแล้ว ค่ะ
และที่สำคัญพอเขาพยายามจะล็อกดาวน์ประเทศ

นี่คือเหตุผลที่สหราชอาณาจักรถึง สั่งสั่งวัคซีนเข้าไปใช้
ทั้งที่ยังไม่ได้รับรองโดยองค์การอนามัยโลก

คือตอนนี้ข้อดีอย่างคือโลกเรียนรู้พอสมควร
แล้วก็เวลาประเทศเริ่มผ่อนคลาย

เพราะฉะนั้นจำนวนคนติดเชื้อเยอะแต่คนเสียชีวิตไม่ได้ขึ้นไปตามส่วน

อัตราการเสียชีวิตจะเยอะในคนสูงอายุ

เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าอัตราการเสียชีวิตไม่เยอะไปคู่ขนานกับอัตราการเพิ่ม
เพราะผมเชื่อว่ามีการระวังตัวตรงนี้มากขึ้น

เราไปดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เป็นตัวอย่างที่ผมเอาเข้ามาเพราะว่า
ญี่ปุ่นเนี่ยผ่านผ่านหลายระยะ
จะเห็นว่าอันแรกที่เห็นเล็กเล็กเตี้ยนั่นน่ะ ค่ะ
อันนั้นที่อันนั้นที่ฮอกไกโด

เห็นว่าจากหนึ่งไปสองเนี่ยอัตราการเสียชีวิตต่ำมาก
แต่จากสองเนินเขาที่สองมาเนินเขาที่
สามจะเห็นว่ามันไม่ลงมาที่ราบแล้ว
มันชันตลอดแล้วตอนนี้ยังวิ่งขึ้น

เพราะประเทศตอนนี้เขาปิดไม่ให้คนข้างนอกเข้าอยู่แล้ว

เรามี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโล
เรากับเมียนมาเนี่ยเดินมาตรงไหนก็ได้

การเสียชีวิตของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เห็นว่าไต่ขึ้น

มันกำลังเริ่มไต่ขึ้นเพราะเขาคนสูงอายุเขาเยอะและตอนนี้เมืองไทย
ประเทศผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบแล้วสไลด์ถัดไปเลยครับ
ครับเกาหลีใต้ก็เหมือนกันค่ะญี่ปุ่นเห็นไหม
แต่ว่าจะเห็นว่าเทคโนโลยีก็สู้ไวรัสไม่ได้สไลด์ถัดไปเลยครับ
จนถึงณวันนี้แต่ข้อดีของเขาคืออัตราการเสียชีวิตเขาต่ำ
สไลด์ต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปเร็วขึ้นมาดูใกล้เราแล้ว

ครับที่ผมต้องเอานี้เข้ามาคือผมจะเอาสองประเทศเดี๋ยวจะอธิบายคือว่า
ตัวเมียนมาก็ดีกับมาเลเซียก็ดี

มาเลเซียเนี่ยจริงรัฐมนตรีก็ประกาศว่าเอาอยู่รอบ

มาเลเซีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ตัวเลขนี้ยังเห็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันที่ห้านะฮะ

มาเลเซียมีคนไข้ติดเชื้อใหม่ สองพันสองร้อย คน

กลายเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าคนแล้ว

อันนี้คือเมียนมาอันนี้แหละครับที่ผมอยากจะ

ซิตเวที่รัฐยะไข่

ผมให้ดูตัวเลขเมื่อกี้ผมพูดไปทีละ
สิงหาคมมีแค่ สี่ร้อยเก้า ราย

อัตราการเสียชีวิตซึ่งระบบบริการ
สุขภาพเขาอาจจะดูแลตรงนี้ไม่ทัน

เราเรารู้กันอยู่ผมอยากให้ดูสไลด์นี้

เมื่อวาน จะเป็นตัวเลขหนึ่งแสน ค่ะอาจารย์

คือจุดที่มีการกระจายของการติดเชื้อ

มันไปทั่วหมดโดยเฉพาะยิ่งตรงกลาง
แล้วก็ค่อนมาที่ติดกับประเทศไทย

ที่ยะไข่ซึ่งอยู่ทางเหนือขึ้นไปหน่อย

อันนี้ต้องการจะให้ดูเอาละครับตรงนี้ครับ
นี่เห็นว่านี่คือนี่คือชายแดนประเทศไทยกับชายแดนที่ติดกับเมียนมา
เรามีพื้นเรามีระยะทางทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร
เรามีด่านที่เข้าออกอย่างเป็นทางการอยู่จำนวนแต่ที่เดินผ่านเข้ามาเนี่ย เยอะมาก
แล้วก็จริงเท่าที่ผมทราบตัวเลขจับได้ส่งคืนกลับไป หกพัน กว่าคนแล้ว
ตัวเลขอาจจะขึ้นไปกว่านี้แล้วด้วยซ้ำนะฮะแต่นี้ที่ยะไข่ให้เห็น
เห็นตรงข้างบนที่ท่าไม่ใช่ยักษ์ไข่ท่าขี้เหล็กข้างบนเห็นว่าข้างบนเนี่ยเข้าใกล้
เข้ามาปุ๊บก็จะถึงเชียงรายและจากเชียงรายก็ไปต่อฉะนั้นตอนเนี้ย
สิ่งที่ห่วงพื้นที่ที่เป็นสีส้มทั้งหมดเป็นพื้นที่ต้องถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
เพราะเรามีคนเมียนมาหรือคนที่ติดเชื้อที่ไม่ผ่านมาทางท่าขี้เหล็ก
แต่เพราะกลัวอาจจะถูกจับได้ก็อาจจะไปเข้าทางอื่นเข้าตรงไหนก็ได้ค่ะ
มันมีโอกาสเข้าได้ทั้งน้ำเพราะฉะนั้นแถวนี้เป็นเป็นพื้นที่ที่เสี่ยง
สไลด์ถัดไปเลยครับ ครับโอเค อันนี้สไลด์อันสุดท้ายนะคะอาจารย์
ถ้างั้นอันนี้ให้ดูตัวเลขทำไมต้องออกมาเตือนกัน
ถ้ามีเคาะให้อาจารย์ได้เลยนะคะ ครับผมให้ดูย้ำตรงเนี้ยสายพันธุ์หกหนึ่งสี่
ปรากฏว่าเมียนมามีการไปศึกษาเป็นตัวเลขจากรัฐบาลเขาว่าประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นสายพันธุ์หกหนึ่งสี่ อาจารย์คะตรงเนี้ยขอขัดจังหวะแวบเดียว
เพราะเรื่องสายพันธุ์เนี่ยค่ะขอความเข้าใจหน่อยว่า
ตกลงเขาเรียกว่ากลายพันธุ์สายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์
และที่อาจารย์เตือนบอกว่าอันนี้มันระบาดเร็วกว่าเดิมนะ
คำถามก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ที่เราเข้าใจจริงเนี่ย
แล้วมันจะไม่ใกล้จะเป็นละลอกสองแล้วเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์กลับมาอธิบายนะคะว่า
สายพันธุ์นะตอนนี้ที่พูดถึงมีความหมายอย่างไร
โดยเฉพาะกรณีที่มีสายพันธุ์นี้เข้ามาจากพม่าหรือว่าเมียนมาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมน่าจะเคยอ่านเจอในข่าวนะคะ
ที่มันจะมีภาษาฝรั่งกับตัวเลขผสมกันเนี่ยแล้วก็เป็นชื่อของสายพันธุ์

มันเรียกว่ากลายพันธุ์หรือมันเป็นคนละตัวหรือมันแปลว่าอะไรคะ

คือคนส่วนใหญ่จะไปกลัวเพราะเรามักจะไปมักจะฝังจิตว่าพอมันกลายพันธุ์แล้วมันจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิม

มันจะแย่ลงคำตอบคือมันกลายพันธุ์เหมือนกับวันนี้เปลี่ยนเสื้อ
แทนที่ใส่สีนี้มาใส่เสื้อ ยกเว้นมันเปลี่ยนพฤติกรรมมันเลย
ถ้ามันไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันแค่เปลี่ยนเสื้อพฤติกรรมยังคล้ายๆเดิม

คนละสายพันธุ์กับที่เคยเจอที่อูฮั่นตอนต้น
จุดต่างของสองสายพันธุ์เนี่ยก็ต้องเชื่อว่ามันมาจากการกลายพันธุ์แหละ

แต่ขณะเดียวกันอย่างที่บอกมันมีโอกาสจะกลายพันธุ์ไปได้เรื่อย

ฉะนั้นสายพันธุ์นี้ตอนนี้เราไปมาเราก็จะเจอสายพันธุ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันกระจายเร็ว
ตอนนี้สายพันธุ์นี้มันกระจายเร็วมีคนพบว่า

พฤติกรรมที่มันเปลี่ยนอันแรกเลยเพราะว่า
ระยะเวลาของการเพิ่มจำนวน

มันสั้นกว่าสายพันธุ์เดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์
นึกออกนะครับว่าจากร้อยเป็นสองร้อยสมมุติของเดิมห้าวัน

เมื่อกระจายเร็วมากขึ้นมันก็จะมาทำให้เกิดการติดเชื้อต่างง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วก็โปรตีนบางอย่างที่มันสร้างจากสายพันธุ์นี้มันทำให้มันติดอยู่กับตัวคน
ทำให้มีโอกาสที่จะติดต่อไปตรงนี้ได้ง่ายขึ้น
โดยหลักใหญ่จริงมันมีกลไกสี่ห้ากลไกที่มีการพูดกัน

สายพันธุ์นี้อันดับที่หนึ่งคือมันกระจายเร็วกว่าสายพันธุ์เดิม
อันที่สองยังไม่มีหลักฐานว่าการกลายพันธุ์อันนี้ทำให้เสียชีวิตมากขึ้น

แต่คือจะต้องหาต่อไปว่าด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
คือข้อมูลณวันนี้ประเทศที่พบว่ามีสายพันธุ์เหล่านี้เยอะ
เยอะอัตราการเสียชีวิตก็ไม่ได้แตกต่างเมื่อเปรียบเปรียบเทียบแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีจนถึงณวันนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
การกลายพันธุ์อันนี้เปลี่ยนพฤติกรรมข้อเดียวคือติดเชื้อมากขึ้นติดเชื้อเร็วขึ้น
แต่ไม่ได้สัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิต
จริงคนจำนวนนึงไปดูตัวเลขยังเข้าใจว่าเสียชีวิตน้อยลงด้วยซ้ำ
เวลาเราพูดถึงอัตราการเสียชีวิตเราคือคนที่ตายหารด้วยคนที่เป็นทั้งหมด
พอคนที่เป็นทั้งหมดมันเพิ่มขึ้นเร็วเพราะมันติดเชื้อง่าย
ถ้าคนตายใกล้เคียงเดิมตัวเลขมันจะน้อยลงมันเหมือนกับอัตราเสียชีวิตมันน้อยลง
แต่ในความจริงตอนนี้คนที่เสียชีวิตมันก็คู่ขนานกันไปแล้ว

ผมสรุปอันสรุปอันที่สามอันที่สามคือการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่งเนี้ย
ไม่ไม่น่ากระทบกับวัคซีนที่ถูกผลิตขึ้นสำหรับโควิด สิบเก้า
พูดง่ายในจุดตำแหน่งที่มันกลายพันธุ์ตรงนี้เนี่ย
มันไม่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเราจำหน้ามันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
แปลว่าวัคซีนที่เตรียมจะใช้สมมุติใช้กับสายพันธุ์ที่มาจากอู่ฮั่นประเทศจีนเนี่ย
ก็เชื่อว่าจะคลุมตัวนี้ที่เกิดที่พม่าได้ด้วย

คือสายพันธุ์นี้มันมีมาตั้งแต่แถวมีนาเมษาแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมามีตอนนี้
และเราก็ไม่ได้มีจากพม่าเป็นประเทศแรกใช่ไหมคะ ใช่

ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ากระบวนการผลิตวัคซีนเนี่ยที่เขาต้องทำ
โดยเฉพาะยิ่งระยะสาม ของการการพัฒนาวัคซีน
ที่ต้องศึกษาในคนสามหมื่นกว่าคนเนี่ย
เพราะฉะนั้นวัคซีนที่เกิดขึ้นก็ควรจะครอบคลุมทั้งสองสายพันธุ์นี้

ยังไม่มีกังวลในในส่วนนี้
ถ้าไม่มีการกลายพันธุ์เพิ่มเติม
เวลาเวลาเราจะตรวจนี่คือเราเราตรวจยังไงคะอาจารย์ว่าอันนี้มันเป็นตัวใหม่ที่กลายพันธุ์มาแล้วหรือยัง ไม่มีความจำเป็นถ้าถามผมไม่มีความจำเป็นเพราะว่า คือการการป้องกันจีเอ่อโคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ย
ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนไม่ได้แตกต่างกัน

ถ้าใส่หน้ากากมันจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เรามีตัวป้องกันได้ดีกว่า

ผมเข้าใจว่าหลังจากที่ผมส่งข่าวนี้ออกไป
หลายคนตกใจก็เลยย้ำตรงนี้นะครับว่าสาม

คือเร็วขึ้นส่วนการเสียชีวิต

เรื่องของวัคซีนก็เชื่อว่าครอบคลุมได้
ไม่ต่างกับ กับสายพันธุ์เดิม
แล้วก็การกลายพันธุ์เป็นเรื่องปกติของ

แล้วก็เอ่อจะจะไม่เรียกว่าเอ่อ

อาจารย์เตือนคือว่าอันนี้ที่เจอรอบนี้

มันกระจายเร็วขึ้น

แต่คำถามก็อาจารย์จะเพิ่ม
อย่าลืมนะที่พม่าที่ตัวเลขที่ออกมามันเป็น

ก็แปลว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์คงจะเป็นสายพันธุ์เดิม

แต่ว่าผมก็ต้องพูดตามสัดส่วนแหละ

คำถามก็คือว่าถ้าทุกอย่างมันต่างกันแค่
มันสามารถระบาดหรือว่ากระจาย

แล้วเราต้องทำอะไรต่างจากเดิมที่คุณหมอเตือนมาตลอดทั้งปีบ้าง

คุณผู้ชมคะจะมีอยู่สองหัวข้อใหญ่ที่เราน่ารู้
ซึ่งเป็นปัจจุบันนะคะเอาหัวข้อแรกก่อน
แต่ว่าเหมือนจะเป็นของเดิมคือถ้าเชื้อ กระจายเร็วขึ้นกว่าเดิม
ต้องทำอะไรต่างจากเดิมคะอาจารย์ ความเห็นผมไม่ได้ต้องทำอะไรต่างกว่าเดิม
แต่ต้องทำให้มากต้องกลับมามีวินัยทำให้ได้เหมือนตอนต้น
คืออย่างนี้ ถ้าทุกคนจำได้นะครับประมาณแถวเมษายนเนี่ย
ประเทศไทยเราดีมากอัตราการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างล้างมือ
ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวแต่หลังจากนั้นมันลดลงมาเรื่อย
เพราะเราเริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่มีการติดเชื้อในประเทศ
แล้วก็ผ่อนเราก็เริ่มเห็นคนที่ไม่ใส่หน้ากาก ร้านอาหารบางร้านผมก็ไปตอนนี้
จะสแกนยังไม่มี คิว อาร์โค้ดเลยเก็บไปหมดเรียบร้อยแล้ว อืม
ต้องกลับขึ้นมาทำและทำอย่างเข้มงวดด้วยนะ
เพราะเราต้องค้นหาคนเสี่ยงเสี่ยงติดเชื้อเสี่ยงแพร่เชื้อ
เพื่อเข้าไปสืบสวนแล้วก็แยกคนเหล่านี้ออกจากสังคม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือ
ผมผมพูดอีกครั้งนะครับว่าไม่อยากให้ตกใจเกินไป
แต่ตอนนี้เราไม่รู้หรอกคนที่เดินอยู่ข้างเราเนี่ย
มีใครติดเชื้อบ้างหรือเปล่า จากการที่เราชัดๆมีการระบาดในประเทศบ้างแล้ว
เราไม่อยากให้มันมากไปกว่านี้ฉะนั้นทุกคนป้องกันตัวเอง
ป้องกันคนอื่นกลับมาทำสิ่งที่เราแนะนำตลอดนะครับ
ใส่หน้ากากรักษาระยะห่างล้างมือบ่อย
แล้วก็อย่าเข้าไปในที่ที่ชุมนุมเยอะเพราะอันนั้นคือคือพื้นที่เสี่ยง
ถ้าเราทำแบบนี้ได้ผมเชื่อว่าถ้ามีคนติดเชื้อจริง
แล้วเขากระจายออกไปไม่ได้สิบสี่วันให้หลังนี่เป็นธรรมชาติ
ของคนทุกคนที่ภูมิต้านทานดีๆภูมิต้านทานเราจะจัดการกับไวรัส
เข้าไปในตัวเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันจะค่อยๆ control ด้วยตัวของมันเอง
แต่ถ้าเราไม่ใส่แล้วมาติดมาที่เราแล้วเพลินเราก็ติดต่อไปให้คนอื่น
แล้วเริ่มไปติดต่อให้กับใครบางคนที่ที่ภูมิต้านทานเขาไม่ดี
คราวนี้ไปกันใหญ่แล้วผมแค่เนี้ยทุกคนทำสิ่งที่ทำมา
แต่ขอให้ทำตลอดเวลา อีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราไม่ค่อยทำ
เราไม่ใส่หน้ากากเวลาอยู่ในอาคาร จะเห็นว่าครั้งเนี้ย
สหรัฐอเมริกาประกาศแล้วก่อนหน้านี้เกาหลีใต้ก็ประกาศแล้ว
ว่าการใส่หน้ากากแม้กระทั่งอยู่ในอาคารก็ขอให้ใส่
เพราะอาคารคือพื้นที่ปิด อาคารคือพื้นที่ปิด
นะนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลทางตะวันตกเสื้ออากาศหนาว
ก็ทุกคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในอาคารแล้วไม่มีใครเปิดหน้าต่างหรอกอากาศหนาว
งั้นถ้ามีใครติดเชื้อในนั้นแล้วไม่ใส่หน้ากากกัน
อันนี้แหละก็กลายเป็นที่ปิดที่มีการแพร่ระบาด
ก็คือทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเลยแต่ให้เรามีวินัยเข้มงวดเหมือนตอนแรก
ตอนนี้เราหลวมลงไปลงไปกว่าเดิมค่อนข้างมากมาก

ขอสุดท้ายค่ะคือแนวนโยบายที่คืออันนี้เข้าใจตรงกันก็คือว่า
เศรษฐกิจมันไม่ไหวแล้วจริงนะคะคนไม่มีจะกินเยอะ
เพราะฉะนั้นการเตรียมที่จะเปิดประเทศโดยที่ไม่มีการกำหนดว่าประเทศใด บ้างเนี่ยนะคะหรือว่าการพิจารณาเรื่องของ
เวลากักตัวที่อาจจะลดลงมาเนี่ยนะคะคำถามคือ เอาความเห็นในทางวิชาการค่ะอาจารย์
มีผลแค่ไหนคะ อ่าผมชวนคิดไปพร้อมๆกันนะ
วันนี้เศรษฐกิจของประเทศถึงแม้มันแย่ลง
แต่มันยังขับเคลื่อนได้ด้วยคนภายในประเทศ
สถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายคนในประเทศก็ไปเที่ยว
ก็ไปใช้จ่ายเงินถึงแม้เป็นเงินกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
แต่ชาวบ้านรากย่าเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้
แต่ถ้าเกิดการติดเชื้อกลับเข้ามา คนจะไม่ไปเที่ยว

แต่นี่ไอ้ติดเชื้อในประเทศเราคุมง่าย

ถ้าเราไม่มีมาตรการที่ดีพอแล้วเข้ามาอันตราย
ฉะนั้นส่วนตัวผมถ้าอยากจะเริ่มเปิด

นั่นหมายความสุขภาพเราเอาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะ

เราก็ต้องลดโอกาสการระบาดให้มากที่สุด

คือส่วนตัวผมมันยังไม่อยากส่วนตัวผมมันยังไม่อยาก

แค่นี้ตอนนี้เราก็ลุ้นกันตลอดอยู่แล้วแต่
แต่ผมเข้าใจว่าผู้บริหารประเทศ

บางอย่างถ้าจะต้องเอาเข้ามา
เช่นนักธุรกิจบางอย่างที่เราเอาเข้ามาเนี่ย

ก็เริ่มต้นในแบบนี้ด้านที่สองต้องตรวจ
เข้ามาถึงปุ๊บยังไงก็ต้องตรวจไม่มีการ

และการที่สามกักตัวผมก็ยังยืนยัน
สิบสี่วันคือมาตรฐานที่รับได้

ประเทศที่พูดเรื่องสิบวันมาก่อนหน้านี้เมื่อสองเดือนที่แล้ว

เราเรามาขนาดนี้ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไปได้

เพราะมองว่าเราควรจะได้ข้อมูล

แต่ อย่าซากว่าเดิม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากเรื่องล้างมือเรื่องระยะห่าง

แล้วก็นี่ก็คือความเห็นทางวิชาการของคนซึ่งทำงานเรื่องนี้

ช่วยอะไรได้บ้างก็แบบที่ทำมาตั้งแต่ต้นปี

วันนี้อาจารย์ค่ะเราคงไม่พบกันในรอบถัดไปนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะสัปดาห์หน้าเรากลับมาใหม่นะคะ
ช่วยกันหน่อยนะคะเพราะว่าน่าจะคุมได้แล้วค่ะ